อังคารนี้แล้วนะคะสี่มิถุนายนค่ะที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นนะคะนัดฟังคำพิพากษาคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทค่ะ
กรณีประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน ครับ
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกศูนย์นะคะก็รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
หนึ่งชุดห้าใบ ครับ ใช่ค่ะโอ้โหยาวนานนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ
คนก็รอลุ้นนะคะว่าวันอังคารคำพิพากษาจะเป็นยังไง
ระหว่างที่ลุ้นเนี่ยค่ะก็มีการวิเคราะห์มีการคาดการณ์ออกมาว่า
ใครจะแพ้ใครจะชนะนะคะก็มีพยานในคดีนี้อย่างเจ๊เกียว
ก่อนหน้านี้เจ๊เกียวก็ชอบวิเคราะห์บ่อยมากเจ๊เกียวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันวันนี้
นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียวค่ะแม่ค้าลอตเตอรี่ซึ่งเป็นพยานในคดีนี้นะคะ
เป็นฝั่งครูปรีชานะ ใช่ค่ะคดีนี้ก็คือครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะคะ
เจ๊เกียวบอกว่าเดี๋ยวจะรู้ผลคำตัดสินแล้วหลังจากขึ้นศาลไปร่วมสืบพยานมั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรม
สี่มิถุนายนนี้จะมีคำตัดสินแล้วก็จะไปฟังด้วยตัวเองทุกคนเลยค่ะจะมีกองเชียร์ไปด้วยค่ะ
ให้กำลังใจครูปรีชาเจ๊เกียวบอกว่าคาดว่าครูปรีชาจะชนะค่ะ
แต่ไม่ว่าสารจะตัดสินยังไงก็ตามนะคะก็จะยอมรับเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะสารไม่เคยจับแพ้แน่นอน เชื่อ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ที่เจ๊เกียวเกิดมาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดการตัดสินนะคะ
ไม่เคยจับแพ้นะคะตัวจริงทั้งหมดจริงแล้วมันเป็นเรื่องของครูปีชากับจรูนเท่านั้น
แต่แม่ค้ากับพยานนี้ทุกคนบริสุทธิ์ถามว่าสารตัดสินแบบไหน
สองคนเนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาต้องอุทธรณ์แน่นอน
พ่อแม่ค้าเนี่ยเป็นเจ้าของหวยขายใครก็ตอบคนนั้น
แต่อีกคนนึงเนี่ย ได้หวยมายังไงที่มาของหวยเนี่ย ต้องให้เขาตอบเอง
เพราะว่าทางพยานและแม่ค้าเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับฝ่ายใดทุกคนเลยนะ
สำหรับครูปีชาก็เหมือนกันเขาเนี่ยเป็นคนที่ซื้อหวยจริง
ซื้อไปแล้วทำแบบไหนเขาก็ต้องตอบเองแต่แม่ค้าขายหวยเขาจริงจริง
เจ๊เกียวไม่กังวลหรอกเพราะว่าฝ้ายจรูนเนี่ย
จะถามใครก็แล้วแต่จำไม่ได้จำไม่ได้เลยสักเรื่องหนึ่ง
คนเราเนี่ยไม่ได้เป็นไอซิเมอร์ ไม่ได้เป็นโรคสมองเสื่อม
ต้องจำได้เรื่องที่เกิดกับตัวเอง
เจ๊วิเคราะห์ละเอียดยิบเลย ใช่เจ๊เกียวบอกว่าก็ขอบคุณนะคะ
คนที่เชื่อมั่นในตัวแม่ค้าเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้
สิ่งที่ดีก็คือขายดีมากค่ะ เพราะว่าขายลอตเตอรี่ดีขึ้นกว่าเดิมสองสามเท่าเลยนะ
ส่วนคนที่ไปด่าหรือว่าต่อว่าในโลกโซเชียลเจ๊เกียวบอกว่าไม่ถือโทษ
โกรธอะไรนะคะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าผลการตัดสินเป็นไปตามที่คิดก็คือครูปรีชาไคร่ครวนชนะเนี่ยค่ะ
เจ๊เกียวบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีด้วย ครับ
ข่าวก็แอบถามเอ๊ะหรือว่าจะแจกลอตเตอรี่ฟรีอะไรอย่างนี้
ละสักใบสองใบ หรือเปล่าครับ
เมื่อวานนี้ค่ะเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรีนะคะ ครับ
โพสต์ภาพลอตเตอรี่ค่ะ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
ใกล้ถึงวันตัดสินแล้วว่าใครจะมีชัยเรื่องลอตเตอรี่
คำถามนี้แฟนเพจถามทางชมรมไปเยอะมากดังนั้นทางชมรมขอฟันทงเลยว่า
เป็นอดีตคนมีสีนี่ก็เปิดประเด็นเอาไว้แบบนี้
บอกว่าคนที่จะชนะคืออดีตคนมีสี ใช่ค่ะ
ก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ใช่ไหม ก็หมวดจรูนเขาเป็นอดีตตำรวจใช่ไหม ค่ะ
เราก็เอาอย่างนี้ฮะเอาไปถามให้ชัดเลยเพราะว่า
เพจนี้นะครับมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นประธานนะครับ
อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
คุณสุดปรีดามหายศก็เลยไปคุยด้วยถามความเห็นหน่อยโอ้นี่แฟนปีศาจแดงเลยเนี่ย
แม่ใส่เสื้อแมนยูเลยนะครับนายอาชิริยะบอกว่า
คดีนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็โพสต์ไปในฐานะคนติดตามเรื่องหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
มาตั้งแต่แรกแรกจนถึงทุกวันนี้ก็โพสต์ตามสิ่งที่ตัวเองคาดการณ์เอาไว้
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่น่าจะสามารถใช้เป็นข้อยืนยันได้
ชัยชนะที่เกิดขึ้นสี่มิถุนายนนี้
ที่จะเป็นของอดีตคนมีสีอย่างแน่นอนปัจจัยอะไรบ้างนะครับ
อัจฉริยะบอกว่าเอาหลักเลยก็คือ
เรื่องของความน่าเชื่อถือของพยานของทั้งสองฝ่ายว่ามีมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพยานฝั่งครูปรีชาที่เป็นโจทย์นั้นให้การค่อนข้างเลื่อนลอยให้การไม่ตรงกัน
สองคือเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากกองปราบเป็นหลักฐานสำคัญมากที่มีส่วนในการไขความจริง
สามคือถ้าหากฝ่ายโจทย์คือฝั่งครูปรีชาไม่สามารถพิสูจน์พยานหลักฐานและพยานบุคคล
เกี่ยวกับความผิดของจำเลยคือหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์รับของโจร
เอาลอตเตอรี่เข้าไปได้อย่างชัดเจนเนี่ยเชื่อว่าถ้าไม่ชัดเจนนะ ศาลก็จะยกประโยชน์ให้จำเลย
ฝั่งของหมวดจรูนก็จะชนะอย่างแน่นอน
เราก็ได้ติดตามทั้งสองฝั่งมาโดยตลอดนะครับ ก็พบว่า
ในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับก็ให้การขัดแย้งกันทั้งสองฝั่งไม่ตรงกัน
ในส่วนของพลเรือนที่เป็นชาวบ้านนะ ก็ให้การ
ไปอยู่กับร่องกับรอยก็คือในภาษากฎหมายคือ
ก็คือให้การให้การที่กองปราบแบบหนึ่งให้การที่ภาคเจ็ดแบบหนึ่ง
เขาเรียกพยานที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะจึงทำให้เรา เชื่อนะครับ
เชื่อในส่วนตัวนะครับว่า หลักฐานที่ทางกองปราบปรามได้ทำไว้เนี่ย
ซึ่งเป็นหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
ที่ทำให้ ที่ทำให้เรามั่นใจว่านะครับ อดีตคนมีสีเนี่ย
จะได้รับ ชัยชนะ ทีนี้ เคยมีคดีแบบเนี้ย
มาแล้วไม่ต่ำกว่าสามคดีในประเทศไทย ผลเนี่ย
คนที่ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองลอตเตอรี่ สารตัดสินให้คนนั้น
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ นะครับมาโดยตลอด ดังนั้นคดีเนี้ย
ผมก็ยังเชื่อว่า ตีกาที่เคยมีปรากฏหลักฐานมาในอดีตเนี่ย
ก็จะเป็นฝั่งคนมีสี ได้รับชัยชนะเช่นเดียวกัน
คุณอัจฉริยะเนี่ยมองว่าพยานฝั่งครูปรีชาเนี่ยดูค่อนข้างเลื่อนลอยใช่ไหม
ซึ่งคนละมุมกับเจ๊เกียวนะเจ๊เกียวพยานฝั่งครูปีชามองว่าฝั่งหมวดจรูนนี่แหละ
แม่ค้าคนไหนยังจำไม่ได้เลยค่ะแต่ที่เห็นตรงกันเหมือนกับเจ๊เกียวก็คือ
นายอัจฉริยะมองว่าไม่ว่าจะอย่างไรนะครับคำตัดสินที่ออกมาสี่มิถุนายนนี้
เป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้น แต่ละฝ่ายต้องมีการอุทธรณ์อย่างแน่นอนซึ่งเชื่อ ใช่ค่ะ
ที่สุดแล้วจะไปจบเนี่ยน่าจะใช้เวลาอีกสามปี นายอัจฉริยะบอกนะครับ ค่ะทีนี้ทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ทนายคู่ทุกข์คู่ยากของหมวดจรูนนะคะ
ก็โพสต์ในเพจเหมือนกันว่าใกล้ถึงวันชี้ชะตาคดีหวยสามสิบล้าน
ก็เลยเปิดโหวตค่ะให้แสดงความคิดเห็นกันว่าหวยสามสิบล้านจะเป็นของใคร
ระหว่างทีมจำหน้าแม่ค้าไม่ได้ทีมหมวดจรูน ใช่ ทีมจำหน้าแม่ค้าไม่ได้ ทีมแม่เข้าใจตั้ง ชื่อทีม เออ
ทีมหมวดจรูนนะคะกับทีมความจริงคือความจริง ทีมครูปรีชา ให้เวลาอีกสองวัน โอ้โห เอออันนี้ชื่อใช่เลยเนี่ย
คนโหวตสองหมื่นกว่าโหวตแล้วนะคุณภาคภูมิคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็รอฟังคำตัดสินของศาลนะคะสี่มิถุนายนค่ะ